บอกว่าเป็นคลิปที่นักเรียนผู้ชาย
อายุประมาณสิบสี่สิบห้า สองคน

แล้วถูกล็อกถูกล็อก

โดยคนที่อ้างว่าเป็นตำรวจครับ
ทะลึ่ง ทำไมไม่ได้ถ่ายอะ ถ่ายอะไรมึงมาดิ ถ่ายอะไรยัง ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะถ่ายเว้ย

เก๋านั่นเหรอ

ไอ้เถียงเถียงไอ้มึงนี่นะ
กูยืนอยู่ตรงนั้นอะใคร
เอาล่ะนี่แหละคุณผู้ชมครับ

ก็ไม่รู้ระหว่างด่าพาตัวไป

แต่ว่าเป็นคลิปเสียงที่อ้างว่า
เป็นตำรวจระดับรองสารวัตรสืบสวน

นักเรียนผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบห้าปี

นะครับก็ตบหัวเด็กแล้วก็คุมตัวมาที่โรงพัก

หลังเกิดเหตุตำรวจเชิญผู้ปกครอง

พอมาถึงพ่อกับแม่แล้วญาติพี่น้อง

จนเกิดการโต้เถียงกันกับรองสารวัตรชุดจับกลุ่มครับ
ด้วยแล้วไม่ตบ ผมไม่ได้ตบเลยครับ ผมบังคับ ผมมานั่งกอดคอ
เลยแล้วผมผมบังคับให้เขามาเขาเขาดื้อนะครับ ไม่ไม่ก็เห็น อย่าคิดว่าตัวเองมีเครื่องแบบอยู่ในราชการ
นายชำนาญคำเจริญพ่อของนักเรียนชายเนี่ยเล่าก่อน

ก่อนเกิดเหตุลูกชายกับเพื่อนอีกหลายคน

มีกลุ่มวัยรุ่นสามสถาบันก็ยืนรอรถเมย์อยู่ด้วย
ต่อมาก็มีตำรวจแต่งชุดนอกเครื่องแบบนะมาอยู่ที่ป้ายรถเมย์
ทำให้เข้าใจว่าลูกชายเนี่ยลูกชายของพ่อเนี่ย
เป็นคนตะโกนให้ของลับตำรวจก็เลยเข้ามาล็อกคอบีบคอตบหัว
ได้รับบาดเจ็บบริเวณใบหน้านะครับ
เพื่อนเข้ามาถามก็ถูกตำรวจทำร้ายอีก
ก็เลยพาลูกมาแจ้งความที่สภ.พระอินทราชาครับ แต่แต่ลูกผมเป็นคนที่ว่าไม่ได้เป็นคนตะโกน แล้วก็มีตำรวจนอกเครื่องแบบนี่แหละครับเขาไม่ได้แต่งชุดเครื่องแบบมา
ลูกชายผมเลย มาถามว่าพวกมึงอะไรกันมึงอะไรแล้วก็ แล้วลูกผมก็บอกว่าเปล่าครับไม่ใช่ผมเขาก็ไม่ยอมฟังเหตุผลเขาก็มาจับคอลูกผมกระชากลงไปก้มแล้วก็ตบลากไปที่หลังตู้ไปรษณีย์ หลังจากนั้นแล้วก็มีเพื่อนเขา
เห็นว่าเพื่อนโดนก็เลยเข้าไปห้ามบอกว่าพี่จะทำอะไรเพื่อนผม
เราก็เลยละจากลูกผมไปหาเพื่อนลูกผมอีกบีบคออีกแล้วก็ตบอีก
แล้วก็เขาเข้าใจว่าเป็นตะโกนให้ให้ให้ของลับกับตำรวจ
พ่อยังเล่าไม่หมดนะพ่อบอกลูกชายเป็นคนถ่ายคลิปนะ
แล้วก็ถูกตำรวจเนี่ยยึดมือถือไประหว่างนั้นนะครับ
ก็ทำโทรศัพท์มือถือนั่นแหละตกหน้าจอแตกด้วย
พอได้มือถือคืนมานะครับเห็นว่าคลิปเนี่ยยังไม่ได้ถูกลบ
ก็เลยเอามาใช้เป็นหลักฐานซะเลยร้องเรียนขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายด้วย
ว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุแล้วก็ยังพูดจาขู่ลูกอีก

เอ้าปฏิกิริยาของตำรวจว่ายังไงนะครับ
ท่านผู้กำกับการสพพระอินราชา
เชิญคุณพ่อคุณแม่ของเด็กทั้งสองคนมาคุยกันก่อนนะครับ
แล้วก็เปิดเผยบอกว่ายืนยันจะให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของเด็ก
แล้วก็ผู้ปกครองนะที่จะดำเนินคดีกับตำรวจในข้อหาทำร้ายร่างกาย

สอบสวนเพราะว่ามีตำรวจหนึ่งนาย เป็นรองสารวัตรสืบสวน
สั่งพักราชการไปสิบสี่วันแล้วก็ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงด้วย
โดยมีสหวิชาชีพร่วมสอบปากคำเด็กผู้เสียหายด้วยนะครับ